ถูกต้องเดี๋ยวจะพาไปดูตำนานถ้ำชาลวัน
โอ้โหชาลวันกุมพีจราเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา
ไปดูซิว่ามีตำนานอย่างไรกันบ้างครับ
ตั้งแต่บรรพบุรุษคือปู่ย่าตาทวดไปเขาก็เล่าขานกันมาอยู่เรื่อย
เขาจะมาเกยตื้นตรงนี้ไง พวกแกก็ยังไม่เกิดหรอก ใช่เขามาเกยตื้นตรงนี้ไง ใช่เขาก็เขาก็ จระเข้ ข้างวัด
มาอย่างไก่ทองเขาก็ตามล่าคือมาได้มุ่งของเขาว่างั้นเถอะเขาจะตัวใหญ่มาก
แต่ปัจจุบันสมัยก่อนมันก็เขาก็จะตัวใหญ่ขนาดของเขาตรงนี้แหละ
ขึ้นมาจากตรงนั้นเลื้อยมานี่
คงนั้นเขาหาที่จุดเหมาะของเขา

ระดับตำนานต้องมาเล่าให้ฟังเองเลย
เป็นไงโอ้โหให้คนเท่าคนแก่มาเล่าถึงตำนานครับคุณผู้ชมฮะ

ป้าแกอธิบายได้อรรถรสจริงเขาว่ากันว่าตรงนี้คือถ้ำชาลวัน

ก็ชาลวันกุมพีจราเข้แสนดีอยู่ในถ้ำทารา
ว่ากันว่ามีเมียหนึ่งคนนวลน้องหน้ามนต์คืนนี้ไม่มา

เดจาละวันชาละวันจราเข้

เรื่องมาดูเรื่องนี้ตำนานของจริงครับคุณผู้ชม
พื้นที่ตรงนี้คืออุทยานเมืองเก่าพิจิตร
เป็นถ้ำขนาดเล็กกว้างประมาณสักเมตรหนึ่งมีความยาวประมาณสักเมตรห้าสิบ
และลึกประมาณสักสี่เมตรลึกอยู่นะเนี่ย
ด้านหน้าของถ้ำฮะจะเป็นรูปปั้นของไกรทองกำลังสู้กับชาละวัน
สันนิษฐานกันว่าในอดีตถ้ำแห่งนี้ถือว่ากว้างอยู่นะ
สามารถเข้าไปได้ แล้วมีตำนานเล่าขานไง
ว่าเคยมีพระพิสุแห่งหนึ่งที่วัดนครชุม
ท่านเดินจุดเทียนไป เพื่อเป็นแสงนำทาง เดินเข้าไป ค่ะ อ่า
ใกล้จะสุดถ้ำอยู่แล้ว ไอ้จ้ะ เทียนดับ ดับไปเลย
ก็เลยทำให้ไม่มีใครรู้ว่าภายในถ้ำชะละวันแห่งนี้
มีความสวยงามเพียงใดไม่รู้พระที่เราเล่าถึงน่ะ
ท่านอยู่ในนั้นด้วยเลยไหมมันเป็นตำนานที่เล่ากันมา
แล้วนอกจากนี้เขาบอกว่าในสมัยยุคสงครามถ้ำแห่งนี้
เคยถูกใช้เป็นที่หลบภัยของกษัตริย์ตอนที่มีเวลาฆ่าศึกศัตรูบุกเข้ามาด้วย
แต่ปัจจุบันเขาว่าอย่างนี้ถ้ำแห่งนี้มันตื้นเขินแล้ว
เหลือเล็กน้อยเท่านั้นเองเพราะมันเหมือนกับว่าถูกดินทับถม
จนไม่สามารถที่จะมุดลอดลงไปได้
เรื่องราวนี้ยังไม่จบครับคุณผู้ชมครับ
ติดตามชาลวันภาคสองต่อกับทางตลอดข่าวของเรา
เดี๋ยวจะเอาเรื่องราวตำนานพวกนี้มาเล่าสู่กันฟังจากจังหวัดพิจิตร
นอกจากชาละวันแล้วก็ยังมีชาลาลาลาลา